แล้วก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของอำเภอกันตัง คืองานนี้นะเขามีเพิ่มเติมคือพายเรือกระทะหัวใบท้ายบอร์ด ที่มีการ แข่งขันกันเป็นครั้งแรกแต่ว่าที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นนักกีฬาพายเรือแบบว่าพายเรือยาว ที่เขาจัดกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วสืบทอดกันมาหลายปีนะครับคุณผู้ชมคอ๋ อ ค่ะอืมค่ะรับการแข่งขันอย่างที่บอกครับมีหลายประเภทก็คือแข่งขันเรือยาวสามสิบฝีพายบ้างการแข่งขัน
พายแล้วก็การแข่งขันพายเรือกระทะหัวใบไทยบอร์ดด้วยบรรยากาศก็สนุกสนานแล้วครับผมว่าพาไปดูบรรยากาศโดยรวมหน่อยดีกว่าว่ามันสนุกสนานมันขนาดไหนครับ ไปดูจ้า
ถูกต้องว่าต้องมีเพลงเดียวถูกต้องนะมีหลายเพลงแต่หมายถึงว่าเวลานึกถึงเพลงที่มันเกี่ยวกับการแข่งคันพายเรือก็ต้องเป็นเพลงนี้ทุกทีเลยนี่ครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะแล้วก็เป็นการสร้างความสมัครสมารถสามัคคีให้กับคนภายในชุมชนด้วยเขาก็มาร่วมแข่งคันกันแบบนี้คื
กิจกรรมด้วยกันเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ จริงๆนี่คือเขาจัดเป็นครั้งแรกใช่ไหมครั้งที่หนึ่งด้วยสำหรับการพายเรือแบบ อะไรนะหัวใบ้ท้ายบอด อ๋ออย่างนั้นเขาจะทำยังไงนะหัวใบ้ท้ายบอด ใช่ หัวใบ้ท้ายบอด
มันก็จะวนหน่อย เออสนุกสนานกันไปคือกิจกรรมการแข่งขันทุกอย่างเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อความสมัครสมานสามัคคีกันในชุมชนนะคะ
ก็อยากให้มีการจัดต่อเนื่องไปยาวเนอะ
ก็จะได้เป็นการแบบทำให้คนในชุมชนรู้จักกันด้วย
สนิทสนมกันแล้วก็มีกิจกรรมประเพณีดีที่ทำสืบทอดกันไปนะ